ซึ่งก็เหลืออีกเพียงไม่กี่วันนะครับคุณผู้ชมครับการต่อสู้ผสมสารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
การเดินทางในมาในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่เดชดำรงจะได้โชว์ศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก
ซึ่งเดชดำรงมั่นใจว่าการที่ได้ชกในบ้านนะครับจะทำให้เกิดความมั่นใจสูงที่จะป้องกันแชมป์แล้วก็ป้องกันเข็มขัดเส้นนี้เอาไว้ให้ได้ครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับศึกวันแชมเปี้ยนชิพระหว่างเดชดำรงสออำนวยสิริโชคกับโยชิทากะนาอิโตะ
รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไปติดตามกันได้ครับ
และไปต่อกันที่อีกหนึ่งรายการนะครับความเคลื่อนไหวของอำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกชาวไทย
ก่อนที่จะชั่งจริงในวันพรุ่งนี้ล่าสุดนะครับยังเกินพิกัดอยู่ปอนด์กว่า
กรุงปะกิ่งประเทศจีนนะครับ
มาเป็นจุดขายในป้ายโฆษณาและโปสเตอร์ดึงดูดแฟนมวยแดนมังกร
คาดว่าจะขายบัตรได้หมด ห้าพัน ที่นั่งอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ
ส่วนแฟนมวยชาวไทยครับสามารถรับชมการถ่ายทอดสดไฟล์นี้
ได้ทางช่องไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ